ไปที่กาลสินหน่อยค่ะอันนี้เป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้าเหมือนกันนะคะ
ผู้ชายสองคนช่วยกันเปลี่ยนยางล้อรถสีข้าว อืม
เปลี่ยนอยู่ดีตู้มค่ะคุณผู้ชมยางระเบิด
แทกอัดเข้าหน้าอกตายหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ไปชนะสูตรศพของนายอดุลชัยกำบังวัยสี่สิบปีค่ะสภาพศพเนี่ยมีบาดแผลแล้วก็รอยเขียวช้ำเป็นรูปวงกลมบริเวณหน้าอก
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าถูกของแข็งกระแทกเข้าอย่างแรงนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บก็คือนายนิคมปรีสวิงอายุห้าสิบสี่ปีค่ะมีบาดแผลฉีกขาดบริเวณเข่าแล้วก็นิ้ว
แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายด้วยคุณหมอก็ต้องผ่าตัดแล้วก็เย็บแผลเป็นการด่วนนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้วเป็นบ้านสองชั้นค่ะก็มีรถสีข้าวจอดอยู่ที่บ้าน
นี่ลักษณะบ้านเป็นแบบนี้แล้วก็เนี่ยค่ะรถสีขาวเนี่ยจอดอยู่นะนี่เลยเห็นไหม
ล้อด้านขวามันถูกถอดออกแล้วก็มีอุปกรณ์ซ่อมรถวางอยู่ใกล้
มียางรถยนต์สภาพยางในระเบิด มีฝาครอบล้อกระทะ แล้วก็เศษล้อตกกระจายอยู่ทั่วบริเวณเลยค่ะ
หงทองบุญมีศรีญาติผู้ตายเล่าบอกว่านายนิคมเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นเจ้าของรถสีข้าวด้วยเป็นญาติกันกับนายอดุลนายอดุลคือผู้ตายนะคะ
สองคนเขามีอาชีพรับจ้างไถนาแล้วก็สีข้าวร่วมกัน
ก่อนเกิดเหตุสองคนก็ขยันขันแข็งเลยช่วยกันเปลี่ยนยางล้อรถสีข้าว
เตรียมออกไปรับจ้างสีข้าวแล้วอยู่มันก็มีเสียงดังตู้มหนึ่งครั้ง
ทุกคนก็ตกใจวิ่งมาดูเห็นสอง